เหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุสลดใจ

มีนักศึกษาปโทสองคนเสียชีวิต
จากการที่มีรถเบนท์นะคะพยายามวิ่งแซงมา
จนทำให้รถฟอร์ดที่มีนักศึกษาปโทสองคนนี้นั่งอยู่เนี่ย

ล่าสุดนี่คือเป็นคลิปที่เพิ่งเผยแพร่ออกมาอีกล็อตหนึ่ง
คลิปที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถนะคะ
ก็แชร์กันมากแหละบนสังคมออนไลน์ค่ะ
คลิปนี้นะคะถูกเผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก ใช้ชื่อว่าคุณตูนนะคะ
เป็นเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถช่วงที่เกิดอุบัติเหตุ
รถเบนส์พุ่งชนรถฟอร์ดเฟียสต้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายถูกไฟคลอกในรถนะคะ
จากภาพเนี่ยปรากฏเห็นว่ารถเบนส์คู่กรณีขับมาอย่างเร็ว

คือเห็นว่ารถรถที่บันทึกที่มีกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาขับปกติ
ปุ๊บอยู่ดี ต้องสังเกต ดีๆ ใช่ก็ เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เขาอยู่อีกฝั่ง หนึ่ง

มีการตั้งข้อสังเกต วันที่และเวลา ค่ะ

ค่ะ คนก็เลยสงสัยว่า

หรือกล้องเขาไม่ได้ตั้งเวลาวันที่
หลายคนก็สงสัยชาวเน็ตแต่ว่าตรวจสอบแล้วเป็นภาพที่ เกิดขึ้นจริงนะคะ เกิดขึ้นจริง
แต่ว่าคาดว่ากล้องวงจรปิดอาจจะไม่ได้ตั้งเวลา

ซึ่งก็สังเกตว่ารถเบนซ์เนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ

แล้วก็พุ่งชนกับเก๋งฟอร์ดทำให้เกิดอุบัติเหตุสลดดังกล่าวขึ้นนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้นายกฤษณะถาวรอายุ สามสิบสอง ปี
ผู้ขับรถยนต์ฟอร์ดแล้วก็นางสาวธนพัฒน์หอแสงชัย
ผู้ที่นั่งรถมาด้วยกันถูกไฟคลอกเสียชีวิตทั้งสองรายค่ะ
ขณะเกิดเหตุทั้งคู่เป็นนิสิตปริญญาโทมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
กำลังเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยเพื่อทำกิจกรรมค่ะ
ผู้ขับขี่รถเบนส์ที่ขับรถมาเร็วก่อให้เกิดเหตุเนี่ย
ชื่อว่านายเจนพบวีรพรอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ
ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บจากตัวรถพลิกคว่ำ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ
ทางด้านตำรวจนะคะพันตำรวจโทสมศักดิ์พลพันขวาง
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพระอินราชาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าคลิปนี้เนี่ยถือเป็นหลักฐานชั้นดีเลย
ในการแจ้งข้อหากับนายเจนพบวีรพรผู้ขับรถเบ้นสีดำ
ในข้อหาขับรถโดยประมาทค่ะทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งตอนนี้นายเจนพบก็อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวในโรงพยาบาล
ถ้ารักษาตัวเรียบร้อยทางเจ้าหน้าที่เตรียมดำเนินคดี
ตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปแน่นอนค่ะ
มีคนพูดถึงในโลกโซเชียลกันเยอะกับคลิปคลิปนี้นะครับ
เพราะว่ารถเบนท์ขับมาเร็วจริง
มีคนไปแสดงความคิดเห็นในโลกโซเทียลว่า
จริงคนขับรถเบนท์เนี่ยเป็นคนที่ขับรถเร็วอยู่แล้ว
คนในหมู่บ้านรู้กันดีว่าชอบขับรถซิ่ง
แล้วก็ตัวเองนั้นมีเหมือนร้านขายรถหรู
ใช่ ถูกต้องก็เปิดเป็นร้าน อ่า ใช่
จริงแล้วถนนเลนซ้ายเนี่ยรถช้าวิ่งนะ
ใช่รถฟอร์ดเขาวิ่งช้าตามปกติอยู่แล้ว
คือเห็นเลยว่ารถฟอร์ดเนี่ยคือวิ่งช้าเลย
คือถ้าอยากขับเร็วไปขับเลนขวา

ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของทางมหาวิทยาลัยด้วย
หลายคนเห็นแล้วก็เสียดาย
ยังถือว่าเป็นหนุ่มสาวอนาคตไกล
ยังไงก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ